คุณผู้ชมคะจะบอกว่าคันเมื่อสักครู่นี้นะ
พี่คนขับรถกระบะพอเกิดอุบัติเหตุเขาลงไปยกมือไหว้ขอโทษนะ
แบบว่าพี่ผมขอโทษแต่ทีนี้จะพามาดูอีกคลิปหนึ่ง
เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันแต่แทนที่จะลงมาไหว้ขอโทษ
ไม่เป็นแบบนั้นคราวนี้เกิดกับมอเตอร์ไซค์ค่ะ
คุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกมาจากซอยแล้วไม่ได้ดูอะไรเลยดูสิคะ

ใช่แล้วพอเขาจะเลี้ยวขวาแบบนี้เขาไปเจอกับรถขาวคันนี้ค่ะ
แต่ทีนี้ตอนออกมารถขาวเข้ามาถูกแล้วนะทางตรง

แล้วเขาก็เกือบเสียหลักไปเหมือนกันสำหรับรถมอเตอร์ไซค์
แต่พอเสียหลักแล้วเขาก็ไม่พอใจดูสิ

ขี่แบบชวัดเฉวียนแบบนี้ไปที่เลนตรงข้ามด้วยนะ
ครับกลัวคันเมื่อกี้ที่สวนมาด้วยซ้ำ
ใช่นี่คือรถคันที่ขับตามเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมด
ดูท่าทางเขาดูเกรี้ยวกราดมากเลย

พยายามจะขี่แซงจนกระบะเองเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ใช่กระบะรถขาวเองเขาก็พยายามจะชะลอว่า
เอ๊ะมอเตอร์ไซค์สรุปจะเอายังไง
สุดท้ายมอเตอร์ไซค์มาปาดดูค่ะ
แล้วเนี่ยคือเขาโมโหเขาอารมณ์ร้อนอะไรมา
แล้วเป็นแบบนี้ไปตลอดทางเลยคุณผู้ชม
จนถึงหน้าโรงเรียนวัดกล้าชะอุ่ม
ผู้ชายคนนี้เนี่ยพอเขาจอดข้างทางแล้วนะ
เขาชี้ไม้ชี้มือต่อว่า ครับ
รถคันที่ติดกล้องแล้วก็ขับตามเนี่ยเห็นพฤติกรรมตลอดเลย
แต่อย่างหนึ่งรถเก๋งสีขาวไม่ได้ลงมาเอาเรื่องหรืออะไรเลยนะ
พอจอดหน้าวัดแล้วยังชี้มือด้วยความโมโหค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวถนนเรียบคลอง๒
ที่ปฐุมธานีเกิดเมื่อตอนสายของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
แล้วคนที่เขาโพสต์คลิปในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
เขาโพสต์แบบนี้เลยไปโดนตัวไหนมา
ออกมาจากซอยไม่ดูรถเองยังไปตามหาเรื่องเขาอีก
จอดดักหาเรื่องอยู่สองสามรอบ
รถขับอีกเลนขับมาก็ชี้ด่าเขาไปทั่ว

สงสัยจะหาเพื่อนคุยแฮชแท็กคนเหงา สองพัน

บอกว่าอย่างน้อยคนขับรถเก่งสีขาวสติดีใจเย็น
ไม่ได้จอดรถลงมาไปมีเรื่องด้วย
แล้วก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

ทีนี้ค่ะพอเราเห็นพฤติกรรมแบบนี้แล้ว
ไปดูกันหน่อยในเรื่องของข้อกฎหมาย
ว่ามันมีความผิดอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่าทางด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความเนี่ยนะคะ
เกี่ยวกับการขับรถลักษณะแบบนี้ค่ะ
บอกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีความผิดตามพรบจราจรทางบกนะ
คือหนึ่งขับรถในลักษณะหวาดเสียวอาจเป็นอันตรายต่อผู้อื่น
ตามมาตรา สี่สิบสาม ก็มีบทลงโทษตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
ก็คือความผิดฐานทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเก้า
มีความผิดฐานคุกคามผู้อื่น
การขับรถมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็หยุดกระทันหันแบบนี้
เพื่อให้รถคันหลังจอดเพราะกลัวจะมีการชนกันเนี่ย
มีความผิดต่อเสรีภาพ
ก็เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ารถขาว
เขาเอาเรื่อง แล้วคลิปนี้ก็เป็นหลักฐานได้อย่างดีเลยแหละ
มอเตอร์ไซค์ก็จะถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
เน้นย้ำเรื่องการใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังนะคะ